กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
คุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้
เป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของแม่มะริ

จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบคำถาม
เพื่อที่จะได้เงินทุนไปต่อลมหายใจ

ขึ้นอยู่กับคำถามสี่ข้อนี้นะครับ
ตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ต่อชีวิตสูงสุดถ้าเป็นไปได้ในวันนี้

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญแม่มะลิมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามทั้งหมดมีด้วยกันห้าเรื่อง
ที่เรานำมาตั้งเป็นคำถามก็จะเป็นเรื่อง
ใกล้ตัวเกี่ยวกับครอบครัวของเรา

ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่อง
พร้อมกันเลยครับ เรื่องที่หนึ่งจังหวัดนครสวรรค์ เรื่องที่สองสวนลุกขชาติไผ่สารีเรื่องที่สามความรู้ระดับชั้น
ของเรา เรื่องที่ห้า ทองรูปภัณฑ์ การวางเรื่องให้คนขึ้นมาตอบ

จังหวัดนครสวรรค์นี่เป็นจังหวัดที่ใหญ่มากเลยนะ
มีคนมีชื่อเสียงในวงการมาจากนครสวรรค์
ก็มากมายไก่กองอีกเช่นกันนะฮะ
ที่พอจะรู้จักกันอยู่บ้างนั่นก็คือ

คุณอาภาพรเนอะที่
คุ้นหูเลยแล้วก็อยู่กับหน้าจอทีวีมาตลอดนะครับ
คำถามของเราในเรื่องนี้ คือ
คนดังคนใดต่อไปนี้ไม่ได้เป็นคนนครสวรรค์ตั้งแต่กำเนิด
ตัวเลือกที่หนึ่งนันทิดาแก้วบัวสาย
ตัวเลือกที่สองคัทริยามารสี
ตัวเลือกที่สามปราดพงชัยหรือเป๊กนักร้องนำวง
ตัวเลือกที่สี่สุพศจัน
เจริญหรือคุณลิฟต์วงดูโอลิฟต์กับอ
ไม่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับเพลงนะคะ

ถ้าพร้อมแล้วคุณแม่มะลิเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

คุณปลาดพงชัยหรือคุณเป๊กนักร้องนำวงซิลครับ

จะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พ่อสุบินขึ้นมาตอบคำถามครับ

นั่นก็คือเรื่องสวนลุกชาติภัยสาลี
เรื่องความรู้ระดับชั้นปสอง

เลือกสวนรุกขชาติไพศาลีค่ะ
ส่วนลูกชาติภัยสาลีทำไมเลือกเรื่องสวนลูกชาติครับ
เพราะเขาทำงานอยู่ที่นั่นค่ะ

ขอเชิญคุณพ่อสุบินมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
แม่มะลิเลือกเรื่องสวนลูกชาติ
ให้กับคุณพ่อตอบตรงกับใจที่เราเลือกไว้ไหม

เรื่องสวนลูกชาติภัยสาลีนะครับ
ชื่อเต็มนี่นะครับก็คือสวนลูกชาติร้อยปี
กรมป่าไม้ทรัพย์สมบูรณ์
แหล่งท่องเที่ยวในสวนลูกชาติของที่นี่นะครับ

ก็มีส่วนมากจะเป็นน้ำตก
ที่บอกว่ามีชื่อเสียงมากเลยก็คือน้ำตกทรัพย์สมบูรณ์

เป็นน้ำตกที่ไหลลงมาตามร่องเขาโลมนาง
ลักษณะน้ำตกนะครับมีจำนวนเจ็ดชั้น
เป็นขนาดใหญ่สี่ชั้น
และขนาดแก่งเล็กอีกสามชั้น
แต่ละชั้นนั้นมีความสวยงาม

เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำอยู่นะครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ภาพใดต่อไปนี้ไม่ใช่น้ำตกทรัพย์สมบูรณ์
ตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองภาพที่สอง

เพราะมันแปลกตาไม่คุ้นตาเลย
ถ้าพร้อมแล้วพ่อสุบินเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่ครับ
พ่อต้องเลือกว่าจะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เลือกน้องบาทแล้วพ่อสุบินจะเลือกเรื่องไหนให้น้องบาทขึ้นมาตอบครับ

นั่นก็คือเรื่องความรู้ระดับชั้นป๒
บ้านของเราทองรูปภัณฑ์

เชิญน้องบาทมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
วันเด็กที่ผ่านมาหนูได้ไปเที่ยวที่ไหนไหมลูก

วันเด็กคิดว่าน้องบาทน่าจะได้แน่เพราะอยู่ในวัยของหนูด้วยนะลูกนะ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

คำขวัญวันเด็กปี
คำที่หายไปคือคำว่าอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งคุณธรรมนำพา
ตัวเลือกที่สองมันเพียรศึกษา
ตัวเลือกที่สามจิตอาสา
ตัวเลือกที่สี่เพิ่มภูมิปัญญา
เด็กเยาวชนจิตอาสาร่วมวาสนา

ถ้าพร้อมแล้วน้องบาทเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สามจิตอาสาครับ
บาทเหลือคุณตาเพียงคนเดียวที่จะขึ้นมาต่อชีวิตแล้ว
ตอนนี้บาทต้องชี้ชะตาแล้วว่า
จะให้คุณตานั้นขึ้นมาตอบเรื่องอะไร
เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องนะลูก
ก็คือเรื่องบ้านของเรา และเรื่อง ทองรูปภัณฑ์

ตาเขาดูแลแม่อยู่บ้านครับ

เพราะว่าตาดูแลบ้านเนอะ

เชิญคุณตาศักดิ์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
หมู่บ้านที่เราอยู่เนี่ยแบ่งเป็นคุ้มต่างใช่ไหมฮะ

ทีมงานบอกว่าหน้าบ้านตรงเยื้องเยื้องบ้านของเราเนี่ย

ที่เขาเขียนรายละเอียดไว้ว่าที่นี่คุ้มอะไร
มีใครเป็นประธานมีใครเป็นรองประธานเคยสังเกตไหมครับ

เอาละครับคำถามของเราสำหรับเรื่องนี้คือ
ผู้ที่ดำรงตำแหน่งปฏิคมที่อยู่ในป้ายนี้ มีนามสกุลว่าอะไร

ตัวเลือกที่สองคุณแก้วอ้อม
ตัวเลือกที่สามสุกน่วม
ตัวเลือกที่สี่ อินทุกกรัม

ถ้าพร้อมแล้วตาเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งสิงชัยครับ

ช่วงหน้าเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของแม่มะลิ

จะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่
ในเกมต่อชีวิตช่วงหน้าครับ

ถ้าถูกข้อนี้หนึ่งล้านบาทกลับบ้านนะครับ